เหตุการณ์ตรงนี้ค่ะเขาบอกเจ้าของบ้านตื่นนอนมาแทบช็อก
เพราะว่าจังหวะหลับอยู่ในพวังได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกพี่พี่
จนเขาสะดุ้งตื่นสะดุ้งตื่นปุ๊บเปิดม่านออกไปดูมองไปนอกหน้าต่าง
เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มยืนอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน
พอเรียกน้องชายลงไปดูคนตายค่ะ
แล้วเสียงที่เรียกพี่พี่ นี่ไงเขาบอกเขาช็อกไปเลยอะ
คือเป็นอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้พื้นที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกอะค่ะ
อยู่ในสภาพล้มตะแคงข้างใต้ท้องรถก็มีเศษย่าติดอยู่

ห่างออกไปมีร่างชายสวมเสื้อยืดสีดำนะคะ
มีเสื้อคลุมสวมทับกางเกงยีนขายาวนอนแน่นิ่งหมดสติ
มีแผลแตกที่ใบหน้าไปตรวจสอบดูปรากฏอ้าวเสียชีวิตแล้วค่ะ
ตรวจสอบในร่างกายเนี่ยมีมือถือแล้วก็เงินจำนวนนึง
มีบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อวันชัยรักษาอายุห้าสิบหกปีนะคะ

แล้วก็ส่งร่างไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
เพราะว่าในที่เกิดเหตุไม่พบคู่กรณี
แล้วก็ถือเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ

ก็ได้ไปคุยกับกู้ชีพอบตเขาเพิ่มค่ะ
คุณธีรพัฒน์เขาพาผู้สื่อข่าวเดินดูจุดเกิดเหตุ
นนสองเลนสวนกันแล้วตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นทางโค้ง
แต่จุดบอดมันอยู่ตรงนี้มันเป็นทางโค้งที่ไม่มีป้ายบอกว่าเป็นทางโค้ง
มีแค่ป้ายเตือนให้ลดความเร็วเฉยและที่สำคัญที่สุด
ไฟส่องสว่างไม่เพียงพอด้วยค่ะเขาบอกไปถึงปุ๊บเขาเห็นชัดเจนเลยค่ะ
ถลายเป็นทางยาวหลุดโค้งประมาณสิบถึงสิบห้าเมตรอะ
นายธีรพัฒน์เล่าบอกว่าได้รับข้อมูลจากญาตินายวัญชัยผู้ตายว่า
นายวัญชัยเนี่ยเขามีอาชีพเป็นนักดนตรี
กิโลเมตรแล้วมาแหกโค้งตรงนี้ค่ะคว่ำไปเลย
ได้คุยกับเจ้าของบ้านนะคะคุณยุ พินเธอ บอกว่าเธอหลับอยู่อันนี้เป็นรอย
ตอนนั้นมันก็ดึกแล้วเธอนอนอยู่บนบ้านครับ
เธอได้ยินเสียงคนเรียกพี่พี่จนสะดุ้งตื่น
แล้วก็เลยเปิดม่านมองจากในห้องเห็นเงาดำอยู่ริมถนนหน้าบ้าน
จังหวะนั้นมีพลเมืองดีขี่รถผ่านมาพอดี
แล้วก็พยายามเรียกผู้ชายที่นอนอยู่ริมถนนเธอก็เลยกล้าเปิดประตูบ้านออกมาดู
ก็เห็นว่าอ้าวเขาเสียชีวิตไปแล้วเธอบอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
มีคนตายเกือบทุกปี ปีที่แล้วก็หลุดโค้งตกข้างทางมาก็หลายครั้ง
สาเหตุส่วนใหญ่ก็คือหนึ่งขับขี่เร็วสองเป็นทางโค้ง
และสามไฟส่องสว่างไม่เพียงพอก็เลยทำให้ทัศนวิสัยมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
อยากให้ผู้เกี่ยวข้องมาติดไฟส่องสว่างเพิ่มหน่อย
ติดป้ายหรือไฟสัญญาณเตือนอะไรก็ได้ให้รู้ว่าตรงนี้เป็นทางโค้งและมันอันตรายมาก
ก็นอนอยู่นะคะแล้วได้ยินเสียงเหมือนพี่พี่อย่างนี้ค่ะก็เลยสะดุ้งตื่น
คิดว่าสาเหตุที่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งอย่างนี้ครับน่าจะมาจากอะไร
ไวแล้วก็มันเป็นทางโค้งด้วยค่ะ
แล้วตรงนี้ครับเห็นว่ามีแสงไฟเนี่ยแสงไฟที่มันสว่างพอไหมครับ
มันก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็น่าจะติดไฟเพิ่มไหมคะ แล้วก็มีสัญญาณทางโค้งอะค่ะ
เช่นเดียวกันกับนายชวลิศนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
บอกว่าจุดนี้มันเคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่ถึงสองครั้ง
สาเหตุก็คือจากการแหกโค้งนี่แหละเพราะว่าคนขับขี่มาเร็วแล้วก็บางคนไม่ชินพื้นที่ค่ะ
ลายครั้งไหมครับ ตรงนี้ ก็อยู่ที่รู้ๆข่าวก็สองครั้งแล้วก็เพื่อนแกก็มาลงตรงเนี้ย สาเหตุที่เราดูว่าที่มันเกิดเหตุมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ โดยมาก ก็สงสัยก็จะจะความไวหรือเปล่านะมอไซค์มันจะเกิดจากมอไซค์นะ ก็คือมันเข้ามันไม่เข้าโค้งมันก็จะต้องแหกแหละแบบว่าบางทีอาจจะขับกันมาความเร็ว แล้วแล้วก็บางคนก็ไม่ไม่พื้นพื้นที่ ครับ ครับ
เบื้องต้นญาติได้รับร่างนายวันชัยไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วที่วัดคลองไทรนะคะที่จังหวัดสระบุรีค่ะ